หลายจังหวัดตอนนี้ก็ยังคงเดินหน้าเปิดเวทีแสดงความคิดเห็นร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
โดยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้ก็เป็นไปอย่างเข้มข้นครับ
โดยวิทยากรทั้งภาควิชาการแล้วก็นักการเมือง
ก็มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
โดยเฉพาะประเด็นการตรวจสอบนักการเมือง ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ศรีธรรมราชหลายร้อยชีวิต ใจจดใจจ่ออยู่บนเวทีแสดงความคิดเห็นร่างรัฐธรรมนูญ เพื่อเฝ้ารออดีตสสพรรคประชาธิปัตย์และสมาชิกกปปส ขึ้นมาไขคำตอบสำคัญ การแสดงความคิดเห็นที่นี่อาจแตกต่างจากพื้นที่อื่นทั่วประเทศ เพราะทุกคนมีมุมมองไปในทิศทางเดียวกัน และมุ่งเน้นไป
คัญที่เกี่ยวข้องกับนักการเมือง โดยครูกอประจำจังหวัดชี้จุดเด่นของร่างรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงไว้ว่า

ได้วางกลไกที่เน้นเรื่องการสกัดจับนักการเมือง
ที่มีพฤติกรรมสอบไปในทางทุจริตไว้เป็นอย่างดี
ด้านแรกที่เจาะลงไปเลยก็คือปฏิรูปการเมือง

ทีนี้ก็ไปดูรายละเอียดว่าการเมืองก็จะปฏิรูปเลย
ตั้งแต่คัดคนสมัครคัดคนลงคัดคนเข้าคัดคนจริยธรรม
คัดคนออกจนถึงขั้น
คัดคนไม่ให้มาสมัครตลอดชีวิต
อกจากความเข้มงวดกับนักการเมืองแล้ว
อดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
เชื่อว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
จะทำให้ประชาชนเข้าถึงการตรวจสอบฝ่ายบริหารได้มากยิ่งขึ้น
เข้มงวดสสและสวอย่างยิ่งครับ
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้สสสวจะมีคุณภาพมากขึ้น

ถ้าไม่ดูตาม้าตาเรือต่อไปนี้

ขณะที่นายชินวรบุญเกียรติอดีตสสพักประชาธิปัตย์ยอมรับว่า
ร่างรัฐธรรมนูลยังมีจุดอ่อนเรื่องเข้าไปแก้ไขได้ยาก
แต่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็มีข้อดีมากกว่าข้อเสีย
เขาก็ต้องการที่จะมีเวลาในการปฏิรูป
จึงต้องการให้รัฐธรรมนูญนี้ได้มีผลในการใช้อย่างต่อเนื่อง
แต่ผมอยากจะเรียนกับพี่น้องว่า
ถึงแม้รัฐธรรมนูญจะเขียนไว้อย่างไรก็แล้วแต่ครับ
เราอย่าไปกลัวเลยครับว่าแก้ไขยาก
ผมเชื่อว่าสังคมไทย ถึงจุดหนึ่ง
ที่คนเห็นว่ารัฐธรรมนูญไม่สามารถที่จะทำให้เดินหน้าไปได้
คนก็จะมีมติมหาชนออกมา แล้วในท้ายสุดก็มีการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ส่วนคำถามที่ค้างคาใจชาวบ้านคือการแสดงความเห็นที่สวนทางกัน
ของหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์และเลขาธิการกปปศ.
ถูกไขคำตอบโดยนายวิทยาแก้วพาราดัย
ที่สวมหมวกสองใบเป็นทั้งสมาชิกพักและอดีตแก่นำกปปศ.
พูดแบบสุภาพสุภาพนะครับผมก็เคารพในความคิดเห็นของทุกคน
ผมเคารพในความคิดเห็นของหัวหน้าพรรค
แล้วก็ยืนยันกับพี่น้องครับว่าเป็นความเห็นส่วนตัวท่านหัวหน้าพรรคครับ
เพราะไม่มีการประชุมพรรค และพรรคประชาธิปัตย์ของเราไม่ใช่พรรคเท่าแก่นะครับ
ไม่ใช่ทักษิณสั่งแล้วก็หางแถวต้องเหมือนกันหมด
อภิสิทธิ์คิดแล้วผมไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนครับ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าผลประชามติในรอบนี้
ยังแสดงให้เห็นถึงพลังของนักการเมือง
ที่อยู่ต่างพื้นที่แต่พักเดียวกันอีกด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน